สามารถรับชมได้ทุกวัย เมื่อสองปีที่แล้วไปกู้เงินเขามาเลี้ยงปลากาย เลี้ยงมาได้ป
จากที่ไม่เคยเป็นหนี้ก็ต้องมาเป็นหนี้
ทำซ้ำในหลานที่ลูกเอามาทิ้งไว้ให้อีกสองคน
ทุกวันนี้สงสารลูกชายทำงานหนักเหลือเกิน
เขาต้องยอมออกจากโรงเรียนมาเลี้ยงหลาน
ตอนนี้แจ๊คไม่ค่อยแข็งแรงหน้ามืดบ่อยเราก็ห่วง

อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อจะมาทำทุน
แจ๊คจะได้ไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าแมลง
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Pick Up ดีสุดๆ กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

สวัสดีครับคุณผู้ชม กล่าวสวัสดี

สำหรับคุณผู้ชมทั่วประเทศที่กำลังรับชม

ช่อง๓๒อยู่ตอนนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน
เปิดมาวันเสาร์และวันอาทิตย์

ปานุ่มนะครับแล้วก็สาวเป๊กกี้ศรีธัญญา
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

เฮ้ย

ผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะชีวิตลำบาก

คืออยากแจกให้เยอะจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นก่อนมาเนี่ยฝึกมาให้ดีค่ะ
แต่ว่าก็เข้าใจอยู่บางท่านก็ไม่เคยร้องเพลงเลย

ส่วนใหญ่มีเรื่องทุกข์ระทมใจมาแชร์

มีความลำบากเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าจริง

วันนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะคุณป่า
เป็นคุณแม่ที่เขาเรียกว่าทำเกษตรกรรม
เวลาเราทำเกษตรกรรมเนี่ยภัยธรรมชาติค่ะ

ตอนนี้เราไปพบเรื่องราวของเธอกันก่อนนะครับ

อายุห้าสิบสองปี ตอนนี้มี
อาชีพรับจ้างถ้าไม่มีก็เก็บผักบุ้งขาย
ลุงเขาไปเก็บแล้วก็มาให้ป้ามัดอยู่ที่บ้าน
ได้ประมาณวันละสามถุงถุงละสี่สิบบาท

มีป้าแล้วก็มีลุงแล้วก็มีลูกชายคนนึง
แล้วก็หลานหลานสาวคนหลานชายคน
พ่อแม่เขาทิ้งไว้ทิ้งตั้งแต่เกิดมาเลยทั้งสองคน
ลุงเขาก็ไม่ค่อยดีปวดกระดูกแขนขา
ทำงานหน่อยเขาก็จะบวมไปหมด
บวมตามมือตามหัวเข่า
เวลาลุงปวดทีนะไม่ต้องนอนเลยร้อง
เราก็สงสารเขาเอายามานวดมั่งอะไรมั่ง
ป้าก็เป็นไทรอยด์เป็นหอบหืดเป็นไขมัน
เป็นซีสต์ที่นม สองข้าง
ทีแรกหมอบอกว่าปล่อยไว้มันจะเป็นมะเร็ง
เราก็เลยรีบไปผ่าตัดเอาออกมา
ตอนนี้ทำงานหนักไม่ได้เหนื่อย
เพราะว่าเป็นหอบหืดต้องพกยาติดตัวไว้ตลอด
ลุงชื่อเดโชเป็นผัวป้าไหม
เมื่อสองปีที่แล้วไปกู้เงินเขามา
เลี้ยงปลากายซื้อพันธุ์ปลาด้วยแล้วก็เอาซื้ออาหารด้วย
เลี้ยงมาได้ปีฝากสะพานมันพังน้ำท่วม
มาตอนดึกแล้วเขาตะโกนบอกว่าน้ำพัง
ก็มาดูบ่อรีบมาบ่อกัน
ทีนี้ตีนมุ้งมันเปิดผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
มันหมด ทุกอย่างคือเราหวังว่าจะได้

ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้หมดเนื้อหมดตัว
ปลาสามพันกว่าตัวที่ป้าเลี้ยงไว้หวังจะได้
ไปกับน้ำหมดเลยหายไปในพริบตา
ป้าล้มทั้งยืนเลย
ป้าก็ป่วยล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลเข้าแล้วหมอก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไร
เขาก็ให้ป้าไปทำใจที่จิตเวท
ป้าต้องมาอยู่โรงพยาบาลจิตเวชเพราะป้าเครียด
จากที่ไม่เคยเป็นหนี้ก็ต้องมาเป็นหนี้
น้ำซ้ำในร้านที่ลูกเอามาทิ้งไว้ให้อีกสองคน
ก็มีแต่ลูกกับสามีที่ให้กำลังใจป้า
พ่ออยากจะบอกแม่ว่าไม่ต้องเสียใจ

ก็ทำกินกันต่อไปสู้กันต่อไป
อย่าไปเครียด ฉันรักแกห่วงแกนะ

เขาต้องยอมออกจากโรงเรียนมาเลี้ยงหลาน

แจ็คต้องเป็นคนหาเงินทั้งนั้น

สวัสดีครับ ทุกวันนี้ผมก็รับจ้างฉีดยา
เป็นพวก ยาฆ่าแมลงยาคุมหญ้าอย่างเงี้ย
แล้วก็หว่านปุ๋ยด้วยหว่านข้าวด้วย

ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมเข้าบ้านดีกว่า
เพราะว่าเราเก็บไปเราก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ที่ผมมีแรงออกไปทำงานก็

ที่ผมยอมออกจากโรงเรียนทำงานทุกวัน

ส่วนสองคนนี้ก็อยากจะเป็นแบบให้เขา

น้าแจ็คใจดีค่ะ เลี้ยงหนูกับน้องค่ะ

ดีที่สุดแล้วลูกคนนี้

หนูจะพยายามทำงานให้ดีที่สุด
ไม่อยากให้ลำบากเหมือนเก่าแล้ว

ตอนนี้แจ๊คไม่ค่อยแข็งแรง
จุกหน้าอกหน้ามืดบ่อย

ทุกวันนี้ก็คิดแต่ไม่มีแจ็คสักคน

แจ็คจะได้ไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าแมลง

ถ้าเขาไม่ไปหลานก็ไม่มีกิน

จะดูแลให้ดีจะเสริมคันใหม่

สู้ชีวิตนะครับวันนี้คุณไหมได้มาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรามีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกับนักสู้ชีวิตที่ผ่านผ่านไปแล้ว
ทุกคนคือมีสิทธิ์ได้รับเงินหนึ่งล้านบาทจากรายการของเราถ้าทำสำเร็จนะครับคุณไหม
มาพร้อมน้ำตาเลยค่ะพี่ไหม ดูภาพชีวิตเมื่อสักครู่นี้สะท้อนเข้าไปในใจไหมคะ

ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าหลาน

คุณผู้ชมครับถ้ามาเป็นผมอยู่ใกล้ๆคุณไหมโทษนะคุณไหมจะเห็นแล้วคุณไหมลองหันข้างนิดหนึ่ง
เห็นเส้นเลือดที่โปนขึ้นมาตรงนี้ไหมฮะ เป็นไทรอยด์ด้วย เป็นไทรอยด์ค่ะ จ้ะหอบหืดด้วย
สาเหตุที่ทำให้เครียดนี่ก็คงจะมาจากเรื่องของการเลี้ยงปลาเนอะ ใช่จ้ะเราเราหมดตัวปลากายจ้ะ
เพราะว่าปลากายเลี้ยงแล้วเราขายได้ราคา เรามาได้ที่เช่าห้าไร่ มันเกิดอะไรขึ้นปีนั้น
เราก็ไปกู้เงินเขามาเจ็ดหมื่นบาท รวมกับของเก่าที่เรามีอีกแสนสาม แสนสาม
เราก็ทำบ่อใหม่ ก็ซื้อปลามาลงเลี้ยงปลาได้ปีกับสามเดือน เจ็ดหมื่นเป็นสองแสน
อีกสองเดือนปลาก็จะจับได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น น้ำมันท่วมทีนี้เขากั้นกันไว้
ไม่ให้เข้าทุ่งเข้านาเขาทีนี้เราก็บ่อเราก็ล้อมใช้มุ้งเขียวนั่นแหละ
ล้อมรอบหมด ทีนี้ พอเที่ยงคืนมีคนมาเรียกว่าเฮ้ยประตูน้ำพัง จ้ะ
ไม่ไปดูบ่อมึงเล่า เราไปถึงนั้นมันเปิดหมดแล้ว
ใจหายแวบเลยไหมพี่ไหม มันยิ่งก็ใจหาย หมดเลย หมดเลย
พี่โชว์ เมียเราเป็นไงพอเห็นเป็นอย่างนั้นแล้ว
อาการพี่ไหม เข่าซุดลงไปเลยเหรอคะเขาเป็นลมอะ ครับ
แล้วอาการพี่ไหมเป็นยังไงหลังจากนั้นนะพี่โชค คือคุยไม่รู้เรื่องอะ
ตั้งแต่คืนนั้นเลยครับคุยอะไรกับเขามั่งที่บอกเขาคุยไม่รู้เรื่อง
คือเราถามอะไรเขาไม่รู้แล้ว ลอยไปเลย แล้วพี่ทำไงอะ ครับ
ก็ต้องพาไปหาหมอ หมอวินิจฉัยโรคว่าเป็นอะไรคะพี่โช
เขาว่าเหมือนคือช็อกไปเลยอย่างนี้ ขาดสติ ช็อก
ก็อยู่โรงพยาบาลเจ็ดวัน แล้วหลังจากเจ็ดวันพอจะได้สติคืนมาบ้างไหมฮะ?
ได้ หมอบอกได้ ก็ พอรู้รู้บ้างไม่รู้บ้างก็คุยกันพอรู้เรื่อง บ้าง
ทีนี้เห็นบอกถึงก็ต้องส่งไปพบจิตแพทย์ไปอยู่แผนกจิตเวช ใช่ครับ
เขาเยียวยายังไงบ้างคะณตรงนี้ เขาก็เอาไปปลอบใจ
เขาคุยกับพี่ใหม่ว่าไงมั่งคุณหมอจิตเวชบอกว่า ไม่เป็นไรนะ
คนที่แย่กว่าเรายังมี เขาก็คุยหลายอย่างจำได้มั่งไม่ได้มั่ง
เขาให้ยาด้วยไหม มันดีขึ้นจริงจริงไหมคะพี่ไหม ให้ยาด้วย
มันก็ดีขึ้น ตัวพี่ใหม่เองเนี่ยหนึ่งเด้งคือหนึ่งเด้งนี่คือหมายความว่า
เกือบเสียเมียด้วยรู้สึกยังไงคะตอนนั้น มัน
คือท้อไปหมดแล้ว แต่ในเมื่อเรามีหลาน
ยังอยู่ก็ต้องสู้อีก ปลอบใจกันยังไง
ก็บอกกับ แม่ก็ว่า บอกไม่ต้องไปเสียใจ

ถึงมันจะช้าจะกินเวลา
แต่ก็ยังดีก็ไม่ทำอะไรเลย
พี่ไหมเบาลงมาได้ยังไง
วิธีจัดการกับเรื่องนี้ในใจเราคืออะไร?

สู้เพื่อหลานเพื่อลูกที่ยังเหลืออยู่
เพื่อสามีจับมือหันหน้าคุยกัน

ก็อดด้วยกันอิ่มก็อิ่มด้วยกัน
เห็นในภาพชีวิตเนี่ยเห็นพี่โชว์เขาบอกว่า
อย่าไปเครียดฉันรักแกนะ
ฟังแล้วชื่นใจจังเลยเนอะพี่ใหม่เนอะ
ล้มได้นะแต่ต้องลุกขึ้นมาใหม่

ลูกที่ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่น้องไฟล์น้องเฟิร์สนี่

เขาทิ้งไว้แล้วเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่

เขามาเขาก็มาหาที่โรงเรียน

ไม่เคยเข้าบ้านสี่ปีเลย

เขาก็แค่ไปหามาหาตอนนั้นเขายังมาบ้านมั่ง
แต่สี่ปีนี้เขาไม่เคยมาบ้านเลย

มาหาลูกเขาที่โรงเรียนนะเขาไม่มาหาป้า
แม่มาหาบ่อยไหมคะไฟล์

ไม่ถามหาคุณยายบ้างเหรอ?

เขาบอกว่าเขาจะซื้อจักรยานให้หนูสองคนปั่นเล่น
อันนี้เขาอยู่กับพี่ใหม่มาตั้งแต่เล็กเลยไหม

เลี้ยงมาแต่ตอนนั้นแม่เขาก็ยังอยู่
ถ้าลูกสาวดูอยู่อยากบอกอะไรลูกสาว

ลูกเขามั่งแม่ไม่เคยโกรธ
ลูกก็โตขึ้นทุกวันแล้ว
อยู่กันห้าคนมีใครป่วยเป็นอะไรบ้างไหมคะพี่ใหม่
ก็มีพ่อเขาก็ป่วยฉันเองก็ป่วย

ปวดเข่าของพี่โชว์พี่ไหมเป็นอะไรมั่ง
จากสุขภาพจิตไม่ค่อยโอเค
เป็นไทรอยด์หอบหืด

เต้านมนี่ผ่าหมดแล้วสองข้าง

หมอบอกว่าปล่อยไว้เดี๋ยวจะเป็นมะเร็ง

หมอเจอที่ไหนผ้าพอพ่อฉันตายด้วยมะเร็ง

เจองอกปุ๊บหมอเลยผ่าก่อนเลย
เห็นบอกพี่โชว์ก็ตาเป็นอะไรฮะ

เขาไม่ค่อยหาหมอเขากลัว หมอเอาเขาไว้โรงพยาบาล
ถ้าผมเป็นอะไรไปแล้วใครจะดูเด็ก
ก็เป็นปัญหาที่นักสู้ชีวิตของเราหลายท่านมาเป็นแบบนี้ก็คือ
ไม่กล้าไปหาหมอไปเดี๋ยวกลัวหมอว่าคุณต้องหยุดพักนอน
กลัวหมอจะกักตัวไว้ นะฮะก็เป็นวงจรที่มันเป็นอย่างนี้แหละครับ
อันนี้แจ๊คนี่เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ฮะ

เล็กสุดอายุเท่าไหร่แล้วครับแจ๊ค

ก็เรียนนะแต่ ไม่จบมสาม จบมสาม
ออกมาก่อน เพราะว่าอะไรครับ ครับ
ก็ช่วงนั้นหลังจากที่ป๊าออกพ่อแม่ไม่มีเงินส่งหลานเรียน
ก็เลยต้องออกมาเอง ต้องออกมารับจ้างเขา

ณตอนนี้แจ๊คคือคนที่หารายได้หลักเข้าครอบครัว

ก็เป็นช่วงที่ว่าครอบครัววิกฤตนะแจ๊คอีก

เราก็อยากจะให้แจ็คกลับไปเรียนหนังสือ

แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรออกมาช่วยพ่อแม่ก่อน
อยากจะบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ไหมครับแจ๊ค
ที่หนูออกมาไม่ต้องคิดมาก
หนูทำด้วยใจไม่อยากให้ครอบครัวลำบาก
อยู่เห็นอย่างนี้ก็ดีใจแล้ว

ไม่อยากให้หลานสองคนไม่มีเงินไปโรงเรียน

แล้วแม่กับพ่อก็ทำงานมานาน
ไม่อยากให้เขาออกไปทำงานหนักอีก
สู้เราออกมาทำเองได้ยังดีกว่า
เขาเหนื่อยมามากแล้วเขาก็อายุมาก
เรายังหนุ่มยังทำได้ก็ทำไป

ต้องสู้อยู่นะถ้ายังมีหลานสองคนอยู่

ถ้าผมยังอยู่ผมไม่ยอมให้หลานผมลำบากหรอกครับ

ก็อยากให้มาหาแม่มั่ง

พ่อก็ไม่ได้โกรธอะไรเลย
หลานสองคนก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน
อยู่ที่บ้านมาดูมั่งว่าพ่อแม่เป็นยังไง

ขอแค่นี้มาได้หรือเปล่าครับ
เรื่องราวของคุณใหม่นี่ก็
ต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วนทีเดียวนะครับ

ถ้าได้เงินทุนอีกสักนิดนึง

ไปใช้หนี้บ้างแล้วก็มาเลี้ยงปลาอะไรกันใหม่นะครับ

เรียนให้จบมหกหรือว่า
อะไรก็ยังดี นะฮะ
ก็ยังไม่สายเกินไปยังทำได้นะครับ
ในรายการของเราคุณหมายยังมีโอกาส

เรามีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตนะครับ

เพลงโดยไม่ผิดเลยนะครับ

เป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

เงินหนึ่งแสนบาทนี่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาอะไรได้บ้าง

แสนบาทร้องให้ถูกต้อง
เนื้อเพลงทั้งหมดนะครับหกเพลง
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

นี่คืออินโทรเพลงแรกของพี่ไหมค่ะพี่ไหม
พอจะคุ้นบ้างไหมคะเพลงนี้

เป็นห่วงสภาพของคุณใหม่ตอนนี้นะฮะ
กับการที่จะทำการแข่งขันต่อไปเนี่ย
คุณไหมยังไม่สลัดความทุกข์ทั้งหมดทิ้งไปก่อน
ตอนนี้ต้องเอาเรื่องร้องเพลงก่อนนะคุณหมาย

แต่ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับคุณหมายก็เป็นสิทธิ์ของคุณหมาย
เพราะว่าตัวช่วยของเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่เพลงแรกเลย

ตัวช่วยล่ะครับคุณไหมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

วันนี้แหละไม่รู้จะได้เท่าไหร่แหละแต่อยากให้ได้กลับไปให้ได้มากที่สุด

เวลาส่งสายตาถึงกันเห็นความรักอันเต็มเปี่ยมเนอะที่มีให้กันเนอะ
ครับก็มาเริ่มเข้าสู่กระบวนการแข่งขันกันเลยนะครับ
ตกลงว่าไม่ใช้ตัวช่วยในเพลงแรกนะครับเพราะฉะนั้น
ต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดจนกว่าดนตรีจะจบลงนะครับ
ร้องให้ชัดร้องเนื้อเพลงให้ครบให้ถูกต้องเท่านั้นเอง
และก็มาถึงเพลงนี้ครับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจะมีหน้า
เพื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ใครจะเตือนเหมือนคำยุยั่ว
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บออกกรุงเทพฟ้าใส
แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเล
ยสักคน เจอที่ไรเห็นมีแต่แกง
เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน
ต้องยอมพี่กายแลกกับความจน
ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง
พี่หมายเคยเป็นหนี้มาก่อนไหมคะไม่มีนี่คือครั้ง
แรกรู้สึกยังไงมันมันยังไงอะมันเหมือนไม่เป็นอิสระเหมือน
ก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไร ซื้อแกงมาถุงหนึ่งก็
ยี่สิบบาท มาเอาหมูล้างน้ำให้
หลานกิน เราสามคนกินผัก